ที่สกลนครก็ยังมีเหมือนกันชาวบ้านเขาเก็บเห็ดขายสร้างรายได้วันละสองพันเลยค่ะคุณ
ไปค่ะขับรถเลาะไปตามริมทางตรงเนี้ย คุณชิสาพวกเห็ดข้างทางนี่มันสด
จุดนี้นะคะเป็นแผงขายของริมทางที่อยู่บริเวณถนนสายสกลนครกาลสิน
ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ช่วงนี้หน้าฝนเนอะแล้วช่วงที่ผ่านมาคือฝนตกต่อเนื่องไง

อย่างเช่นเห็ดเพาะก็มีเห็ดปลวกเห็ดพึ่งเห็ดดินเห็ดกอใหญ่และเห็ดระโงก
มากมายหลากหลายโดยเฉพาะเห็ดระโงกนี่ยอดฮิตจริงค่ะคุณ
จากการไปสอบถามนางนิดพรมมหากุลอายุหกสิบสามปีเจ้าของร้านขายเห็ดในพื้นที่คนนี้ค่ะ
ก็บอกว่าปกติแล้วนะพี่นิดเนี่ยนะจะเดินทางเข้าไปในป่าไปเก็บเห็ดตั้งแต่ตีสาม
จนถึงตีสี่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละก็จะนำเห็ดออกมาตะก้าใหญ่เอามาแบ่งขายเป็นจานแบบนี้
ก็มันอุดมสมบูรณ์ไงมันชื้นเห็ดมันขึ้นเยอะ
เพราะสีสันมันก็มีแตกต่างกันนะ นี่นึกว่ามะเขือเทศแต่ว่า ถูกต้องค่ะ
มันเหมือนมากเลยแต่พี่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการเก็บเห็ดมา
แล้วก็รู้อันไหนทานได้ทานไม่ได้แล้วก็เอามาวางใส่จานแบบนี้ค่ะ
จัดขายเป็นชุดไปขายถึงช่วงเวลาประมาณสักเก้าโมงครึ่ง
หลายคนเขาก็แวะเวียนมาซื้อกันถามว่าราคาแพงไหม ห้าสิบบาทคุณว่าโอเคไหม แพงไหม เฮ้ย
เคเลยใช่เป็นจานเป็นกระทงเนี่ยห้าสิบบาทนะคะ
แต่ถ้าหากเป็นเห็ดระโงกราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งร้อยบาท
วันหนึ่งวันหนึ่งชาวบ้านก็เลยมีรายได้ถึง สองพัน บาทต่อวันเลยนะคะคุณ รายได้ดี

เรียกว่าแบบในป่าเนี่ยมีเงินมากมายแล้วแต่เราจะมองเห็นหรือเปล่าจะขยันหรือเปล่า
ในดินไงนี่แหละที่ผุดออกมานี่แหละ ใช่ไหมคะ